ชัยภูมินะคะคือแม่ลูกเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันสองคน
แม่เสียชีวิตอยู่ในบ้านสี่ห้าวันแล้วอะลูกชายไม่รู้
บอกว่าพยายามจะติดต่อติดต่อไม่ได้นึกว่าแม่ออกไปข้างนอก
ปรากฏว่าแม่เสียชีวิตอยู่ในบ้าน
นายกิติคุณอายุสามสิบสองปีลูกชายเจ้าของบ้านก็อยู่กับแม่สองคน

พอเจ้าหน้าที่เปิดไปโอ้โหพบร่างของคุณแม่เสียชีวิตอยู่นะคะ
คุณแม่กิติพรอาจจำนงอายุ
สภาพคือขึ้นอืดแล้วไม่ใส่เสื้อผ้าเสียชีวิตอยู่บนเตียง
ตำรวจก็เก็บหลักฐานนำร่างไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
ลูกชายบอกว่าอยู่กับแม่สองคน
พี่เนี่ยทำงานอยู่ในตัวจังหวัดชายภูมิตัวเมือง
แล้วก็พ่อเนี่ยแยกทางไปนานแล้วไปอยู่ที่ร้อยเอ็ด
แม่มีอาชีพรับจ้างทั่วไปปกติก็จะขึ้นขึ้นลงออกไปทำธุระข้างนอกบ้าง

สังเกตว่าเอ๊ะสามสี่วันเนี่ยแม่ไม่ออกจากห้องเลย
โทรไปแม่ก็ไม่รับเลยตะโกนเรียกแม่ก็ไม่ตอบ
เคาะก็ไม่ตอบจนวันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบที่บ้าน

พอขึ้นไปปุ๊บโอ้โหแม่เสียชีวิตอยู่ในห้องนอนแบบนี้ค่ะ
แม่ไม่ได้ลงมา กี่วันแล้ว สาม

วันแล้วเราเราได้ขึ้นไปถามไปอะไรไหม
วันปกติแม่จะเดินลงมาข้างล่าง

ว่าจะยันเข้าไปแล้ว นี่ฮะเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่รู้จริง
คือไปถามไปเคาะแต่ไม่ได้เปิดประตูดู
ท่านผู้ชมครับทางตำรวจเนี่ยบอกว่าจากการสอบสวนลูกชายของผู้ตาย

แล้วศพก็มีสภาพที่แบบชนะสูตรไม่ได้แล้วว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
เพราะว่าขึ้นอืดหมดแล้วหลายวันแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องประสานให้ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ส่งไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
นะเบื้องต้นตามขั้นตอนณขณะนี้
ก็คือต้องไปตรวจก่อนว่ามีเชื้อโควิดหรือเปล่า
หลังจากนั้นก็จะตรวจสอบชนะสูตรอย่างละเอียด

ร่องรอยการทำร้ายอะไรเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ